สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
เกิดไว้สักครู่ว่าการเลี้ยงแมวนะครับต้องมีวิธีการ
กล่อมแมวเป็นเรื่องที่น่ารักครับผม
กล่อมแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับวิธีการแบบใหม่ที่กล่อมให้น้องเหมียวหลับ
นั่นก็คือการอ่านนิทานให้ฟังครับ
เคิมเลยนะครับพี่เหมียว All there, and then the grand, all the Grams came, all the Lauras came. อ้าว
ตื่นลุกขึ้นมา
ลืมตาคลานออกมา
ได้เวลาอาหารช้างแล้วเจ้าจราเข้รูปหล่อ
อาหารวันนี้ไก่สดเป็นตัว
นี่แล้วก็โยนเข้าปากแบบนี้

ซะหน่อยเพลินไปเลยนะครับ
นี่คือสกูตเตอร์ที่เด็กเห็นแล้วก็อยากเล่น

พี่พุดเดิ้ลก็เลยโชว์ให้ดูซะหน่อย
แหม วิ่งป๋อเลยล่ะครับคุณผู้ชม

สามารถเล่นสเก็ตแบบโรลเลอร์สเก็ต

ตัดเท่อาหารก็รวดเร็วทันใจ
วิ่งไปเบรกไปก็ย่อมได้
ลูกค้าชอบใจเพราะอาหารมารวดเร็ว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
珍珠奶茶方便面，火锅米饭大盘鸡，拿走拿走别客气。